คุณผู้ชมจำได้ใช่ไหมคะเหตุการณ์นี้ที่เล่าไป
เหตุการณ์ ยี่สิบสาม มิถุนายนที่ผ่านมาที่เชียงใหม่

ที่ตำรวจสามโรงพักกว่าห้าสิบนาย

เพราะมันมีเรื่องสามีเก่าสามีใหม่ทะเลาะกัน
ทำร้ายร่างกายกันแล้วก็เจ็บทั้งคู่
และทั้งคู่ก็เข้ารักษาตัวที่โรงพยาบาล
และทั้งคู่ก็มีญาติมีคนใกล้ชิดมีคนสนิทมาเยี่ยม
แต่คนใกล้ชิดคนสนิทที่มาเยี่ยมมากัน ยี่สิบสามสิบ คน

เขาก็กลัวว่ามันจะมีเหตุวุ่นวายที่โรงพยาบาล
ทางตำรวจสามโรงพักห้าสิบกว่านาย

แต่ประเด็นที่จะเล่าต่อวันนี้ก็คือ

ล่าสุดสามีใหม่ตายแล้ว

ใช่ค่ะตอนแรกแค่เจ็บทั้งคู่ตอนนี้ตายนะคะ
ฝ่ายสามีใหม่คือฝ่ายที่เสียชีวิตนะคะ
คือคนเจ็บมีสองคนทั้งสามีใหม่ทั้งสามีเก่านะคะ
สามีใหม่เนี่ยอายุสามสิบเอ็ดชื่อในป่าง
เป็นชาวไทยใหญ่สัญชาติเมียนมา
สามีเก่าชื่อว่านายวีรวัตรอายุสามสิบห้าปี

จะไปทวงหลวงปู่ทวดและหนังสือคืน
จากสามีเก่าก็คือนายวีรวัตร

แต่ทะเลาะกันถูกนายวีรวัตรทำร้าย

เห็นท่าไม่ดีไปช่วยภรรยาทีนี้เลยสู้กันเจ็บทั้งคู่
สามีใหม่ถูกไม้สนุกตีหัวอาการหนักนะคะ
เนี่ยค่ะแล้วก็ถูกมีดแทงด้วย
ล่าสุดสามีใหม่คือเสียชีวิตแล้วอะ
ตำรวจก็เลยต้องเรียกนายเวียรวัตรสามีเก่ามารับทราบข้อกล่าวหาเพิ่ม
ทำร้ายร่างกายผู้อื่น จนเป็นเหตุให้ถึงแก่ความตาย
นายวิรวัตรปฏิเสธบอกขอสู้คดียื่นหลักทรัพย์เป็นเงินประกันตัวสามแสนบาท
ตำรวจบอกว่าไม่มีเหตุที่ผู้ต้องหาจะหลบหนีก็ให้ประกันตัวออกไป
ทีมข่าวของเราก็เลยจะคุยกับฝ่ายหญิงหน่อยนึงค่ะคุณผู้ชมค่ะ
พยายามติดต่อขอสัมภาษณ์ตัวนางสาวกระหนกพรหรือคุณแนน
เธอไม่ให้ข้อมูลอะไรเพิ่มเติมนะคะ
ทีนี้แม่ค้าร้านอาหารตามสั่ง
เป็นร้านที่นายวิรวัตรผู้ต้องหาไปสั่งไปกินเป็นประจำ

เล่าว่าปกติก็จะเห็นอดีตสามีของแนน
หลังเกิดเรื่องเพื่อนก็หายหน้าหายตากันไปหมด
บ้านเช่าตรงนี้ก็ปิดเงียบไม่มีความเคลื่อนไหวอะไร
เมื่อก่อนนี่เขาเคยมาเป็นลูกค้าเราเนาะแล้วหลังจากที่เกิดเหตุการณ์นั้นขึ้นนี่เขาก็แบบกลับมาซื้อสินค้าของเราเห็น
แล้วก็ก็เห็นใครอยู่ที่บ้านนั่นเลย
เมื่อก่อนเขาเล่นสนุกสนุกอย่างเดียวที่มีอยู่ก่อน
ตอนนี้หมอมาเห็นมีแล้วนะคะ เขาบอกมาอยู่ตรงนี้แล้วค่ะบ่เห็นมีเล่นอย่างบ่มี เห็นมีแล้วนะ
ตัวสามีใหม่ที่เสียชีวิตเนี่ยค่ะก็บ้านอยู่ที่อำเภอฝาง
ญาติก็น่าจะนำร่างไปประกอบพิธีทางศาสนาที่นั่นนะคะ เมื่อก่อนเขาเล่นสนุกสนุกอย่างนี้